นี่มีข่าวด่วนล่าสุดที่คุณแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์เขาลงเอาไว้นะบอกว่าด่วน
ประจักรชัยคุยกับฝั่งอาร์มชุติมาได้บทสรุปแล้ว
เราเปิดหัวไว้ก่อน เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเล่าให้ ใช่ค่ะ
แล้วมีเสียงในห้างประจักรชัยด้วยว่าเขาเคลียร์อะไรกันยังไงนะครับ

วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ซึ่งเข้ามาช่วยเหลือน้องอาร์มชุติมานักร้องนักแต่งเพลง
กรณีที่ต้องการยกเลิกสัญญากับค่ายหายทองคำของนายห้างประจักรชัยนะฮะ
วันนี้ก็ยังเดินหน้าอยู่คือไปฟ้องแบบอะไรที่เกี่ยวข้องกับในห้างประจักรชัยไปหมด
อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ไปที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดปฐุมธานีสาขาธัญบุรีนะฮะ
ซึ่งนายประจักรชัยถูกฟ้องดำเนินคดีหลังจากค้างค่าจ้างเขาอยู่แปดแสนบาท ค่ะ
ไปจ้างเขาทำหนังเรื่องนี้แล้วจ่ายค่าจ้างไม่ครบภูมิกับหนังเขาเลยฟ้องเอาไว้นะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าก็จะรับเรื่องไปตรวจสอบนะครับ
ซึ่งก็พบว่าทรัพย์สินของบริษัทหายทองคำอยู่ในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีจริง
ทางผู้ร้องไม่ประสงค์ให้ไกลเกลี่ยก็จะเร่งดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นายอัจฉริยะบอกว่านายประจักษ์ชัยจะต้องนำเงินแปดแสนบาทพร้อมกับดอกเบี้ยอีกร้อยละ เจ็ดจุดห้า
ไปวางที่ศาลจังหวัดขอนแก่นเพื่อคืนให้นายอุเทนภายในหกสิบวัน
หากเกินกำหนดสำนักงานบังคับคดีธัญบุรีจะขายท่อตลาดหุ้นบริษัทไหทองคำเรคคอร์ดจำกัด
จากนั้นนายอุเทนจะซื้อหุ้นอย่างน้อยร้อยละห้าสิบ
เพื่อเป็นกรรมการบริหารบริษัทผู้มีอำนาจตามกฎหมาย
ซึ่งจะไปตรวจสอบนิติกรรมย้อนหลัง
เพราะเป็นเรื่องแปลกที่นายห้างประจักรชัยมีธุรกิจมูลค่าหลายล้าน
แต่กลับไม่มีเงินในบัญชีฝากธนาคารเลย
โดยจากการตรวจสอบพบว่าในห้างประจักรชัยไม่มีทรัพย์สินอะไร
มีเพียงทรัพย์สินที่เป็นชื่อของคู่สมรสเท่านั้น
หากพบว่ามีการยักย้ายถ่ายเทหุ้น ก็จะใช้กฎหมายดำเนินคดีต่อไป
มีทั้งหมดหมื่นหุ้นหุ้นละร้อยก็คือหนึ่งล้านบาทนะครับซึ่งหุ้นนี้เนี่ย ก็ต้องถูกนำมาขายทอดตลาดในการประมูลกันแต่ถ้าหากว่านายประจักษ์เนี่ยนะครับ เอาเงินไปวางไว้ที่ศาลขอนแก่น มูลค่าแปดแสนนะครับ
พร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า ก็โอเคไอ้ขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวมาว่ากัน แต่ถ้าหากไม่ไปชำระนะครับเราก็จะนำหุ้นเนี่ยภายใน
สิบวันนะครับมาขายทอดตลาด แล้วเราก็จะเข้าไปช้อนซื้อนะครับ จากขอนแก่นในการเรื่องจ้างในอุเทนสร้างภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขาเลาะ มันเป็นคดีจากขอนแก่น
แล้วก็สารมีคำพิพากษาถึงที่สุดที่นายประจักษ์แพ้คดี
เราก็ต้องชดใช้เงิน แปดแสน บาท พร้อมกับดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้า
อัจฉริยะนะคะบอกว่าเตรียมจะจัดตั้งบริษัทให้อาร์มชุติมาในการรับงานแสดงเองด้วยค่ะ
ก็จะอาสาเข้าไปดูเรื่องของข้อกฎหมายให้
แล้วก็จะให้พ่อและแม่เป็นผู้จัดตั้งบริษัท
เชื่อว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีในการบริหารจัดการเรื่องเงินและเรื่องสัญญาต่างๆนะคะ
บริษัทนะครับให้น้องอาร์มเป็นเป็นกิจนั้นให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ภาษีเนี่ยก็ต้องไปเสียปีหน้าอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาอะไร ตั้งบริษัทให้น้องอาร์มเหมือนเวลาไปรับงานแสดงเอง นะครับเราก็จะดูเรื่องข้อกฎหมายให้แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งบริษัทที่ใน ตั้งบริษัท
ของเครือญาติน้องอาร์มนะครับเพื่อไปรองรับงานเอง นายอัจฉริยะก็ยังพูดถึงกรณีที่จะมีการให้คุณสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยฮีโร่โอลิมปิกอะค่ะ มา ครับ
เป็นคนกลางในการเจรจาเรื่องของเงินค่าฉีกสัญญาสองล้านบาทเนี่ย
อัจฉริยะบอกว่าเมื่อวานนี้ได้คุยกันอีกครั้งแล้วนะคะ
บอกคุณสมรักไปแล้วด้วยว่าอย่ามายุ่งเลย
อย่ามายุ่งดีกว่าเพราะคุณสมรักไม่รู้ข้อเท็จจริง

ซึ่งไม่ว่าจะเสนอเงื่อนไขว่าต้องจ่ายเงินสองล้านบาท

ฉีกสัญญาสองล้านยืนยันว่าไม่จ่าย
ถ้าทำตามข้อตกลงผ่านทางพระหรือนายกสมาคม
ก็คิดว่าสัญญาปรณีประนอมยอมความค่อนข้างจะเหมาะสมกับทั้งสองฝ่าย
ได้เปรียบเสียเปรียบพอกันแบบนี้นะคะ
คือทั้งสองฝ่ายตอนนี้ไม่ได้ปิดประตูตาย
ฝั่งของน้องอาร์มชุติมาที่คุณอัจฉริยะเข้ามาช่วยเหลือดูแลให้เนี่ย
บอกว่าก็พร้อมที่จะถอนฟ้องในสิ่งที่ถอนได้นะ

ใช่ในเรื่องที่ถอนได้
พร้อมที่จะดำเนินการให้ถ้ามาคุยเรื่องการยกเลิกสัญญากัน
ห้างประจักรชัยก็บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า
พร้อมเจรจาอยากคุยเมื่อไหร่มาคุยกันเลย
แต่ข้อแม้ของในห้างประจักรชัยมันติดตรงที่ว่า
ยกเลิกสัญญาได้แต่ต้องจ่ายสองล้านบาทไง

นับเรื่องที่เขาไปฟ้องศาลเอาไว้เรียกแบบล่วงหน้า
ครบสัญญาอีกสองปีเจ็ดเดือนยี่สิบเอ็ดล้านอะไรอย่างนั้นนะ
อันนั้นกรณีที่แบบโอ้โหไม่คุยกันจริง

มีรายงานจากทางไทยรัฐออนไลน์นะฮะ
แล้วก็คุณแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีนะครับ
เขาขึ้นข้อความบอกว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา

ก็เลยเป็นปริศนาให้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะหรือยังไง
เคลียร์กับอาร์มชุติมาได้แล้วหรือ
หรือว่าจะเป็นอีกทางหนึ่งก็คือ

คือมันตีความหมายได้สองอย่างนะ

ก็เลยสอบถามไปยังในห้างประจักรชัยเลยว่าเอาตกลงยังไงกันแน่นะครับ

แนวทางการพูดคุยจะมีเกิดขึ้นเร็วนี้
ซึ่งวันนี้ก็คุยกัน
ทุกคนก็ต้องถอยกันหมดครับ
นักข่าวก็ถามว่าอันนี้คุยกับอาร์มเลยหรือว่ายังไง

คุยกับผู้ใหญ่ที่เข้าใจทั้งสองฝ่าย

ไม่มีใครเสียเปรียบไม่มีใครอะไรหรอก

เขาก็ได้ประโยชน์ในข้อกฎหมายในข้ออะไรเหมือนกันทุกคนในหลักของกฎหมายน้อง
เขาก็ไม่ได้หรอกครับน้องเขาก็ต้องอยู่กับเรานั่นแหละ นักข่าวก็บอกเอ๊ะแล้วตกลงมันสัญญาจะแบบไหนอะไรยังไงอะ ยังไม่ได้บอกว่าจะแบบไหนยังไงจะคืนหรือว่าจะยังไงนะครับ
ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีมีผู้ใหญ่มาเคลียร์ให้
นักข่าวก็ถามว่าแล้วจะแถลงร่วมกันไหม
ห้างประจักรชัยบอกว่ามีแถลงครับ
นักข่าวถามว่าแถลงคู่กันเลยไหม
ห้างประจักรชัยบอกว่าใช่ครับ

ด่วนประจักรชัยคุยกับฝั่งอาร์มชุติมา

เห็นเห็นเห็นโพสต์ว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
เคลียร์กันได้แล้วเหรอคะกับน้องอาร์มหรือว่ายังไง
ก็มีแนวทางการพูดคุยก็น่าจะมีทางเร็วๆนี้นะครับ

ก็เพราะว่าเราบอกว่าให้หยุดทุกฝ่ายต้องหยุด
ก็คือทางเราก็ยกก็ทางเราก็เหมือนที่เหมือนแจ้งความไปที่จะฟ้อง
ก็ก็ก็ก็ ก็คุยกันก็ทุกคนก็ต้องถอยกันไปอยู่ที่ ที่เมืองหมดครับผม อ่า
ค่ะ คืออันนี้ได้คุยกับตัวน้องเลย หรือว่าคุยกับ
ยังครับก็คุยผู้ใหญ่ที่นั่นแหละครับทุกฝ่าย
ก็เดี๋ยวน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้ข่าวครับ
ตั้งแต่เมื่อวานก็ เออทำไมเราถึงตัดสินใจว่าเออเราเราโอเคแยกย้ายทำมาหากินกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคะ
อืม แล้วก็ ก็พอใจกันทั้งสองฝ่ายนะไม่มีใครเสียเปรียบไม่มีใครอะไรหรอก
จริงผมก็ผมก็ได้ประโยชน์ เขาก็ได้ประโยชน์ในข้อกฎหมายในข้ออะไร ให้กันทุกคนแหละครับ ค่ะ
จริงในหลักกฎหมายแล้วน้องเขาก็ไม่ได้หรอกครับ น้องเขาก็ต้องอยู่กับเรานั่นแหละ
อืม อันนี้เราคือ สัญญาให้เขาไหมคะ หรือว่ายังไงแต่ยัง
ยังไม่ได้บอกว่าคืนครับ อ๋อก็คือแค่คุยเบื้องต้นเนาะ
ผมครับแต่ว่า มี ใช่ครับผมก็ มีผู้ใหญ่เข้ามาเคลียร์ ให้ อ่า
วันนี้หน้าสื่อก็ไม่มีอะไรก็เป็นข่าวเก่าที่ นี่ไป อ่าฮะ

ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ อ่าคือเท่าที่ฟังก็ดูเป็นสัญญาณที่ดี

เพราะฉะนั้นในห้างประจักรชัยอาจจะต้องเปลี่ยนพื้นหลังของ ข้อความที่โพสต์หน่อย

ทีแรกก็นึกว่าเอ๊ะมันจะไปทางไหนเนี่ย

จะมีการแถลงกันเร็วนี้แหละคงเคลียร์กันได้
ในห้างประจักรชัยก็ใช้ข้อความเดิมก็ได้